ไปหลงหลงไว้ใจลูกจ้างสาวแสบเลยครับ
ก็เอกใจนะซื้อของเข้าร้านมาก็เยอะ
ก็ขายดีทำไมยิ่งขายยิ่งขาดทุนได้วะ

ไปตั้งกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมของลูกจ้างไว้ได้
โอ้โหใส่ไปแล้วปรากฏว่ามีบางส่วนนี่ไง โอ้โหไม่น่าล่ะขัด โอ้มุบมิบเหรอ
มุบมิบยิ่งขายดียิ่งขาดทุนเลยเฉยเลยร้านนี้
เจ้าของร้านชื่อคุณโสภาสุติวงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีครับ
เขาก็เล่าให้ฟังนะลูกจ้างคนนี้ชื่อนางสาวพิมชนกอายุยี่สิบ
ปี เออเมื่อสามปีก่อนเนี่ย ก็จ้างมาจ้างคนนี้มาพิมพ์ชนกมา ยี่สิบเองนะ
เพราะสงสารที่เห็นแม่พิมชนกอุ้มลูกลูกน้อย
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเหรอตอนนั้นน่ะ
ใช่แล้วก็มาสมัครงานก็เห็นว่าโอ้มีมีลูกด้วยก็ให้ค่าจ้างแล้วกันวันละสี่ร้อย
ไว้ใจให้เก็บเงินในร้านด้วยนะโอ้โหนี่หน้าที่ใหญ่เลยให้เก็บเงินในร้าน
แต่ที่ผ่านมาพี่โสภาก็บอกทำไมวะมันขาดทุนตลอดเลย
ก็เข้าใจเอ๊ะหรือลูกค้าน้อยเหรอลูกค้าน้อยปัญหาโควิดเหรอ
ก็ต้องเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์เลยนะ นำเงินมาเสริมสภาพคล่องกว่าล้านบาท โอ้โฮ
แล้วพบว่าช่วงหลังลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้นลูกค้าเยอะก็ต้องขายได้เยอะสิ
เงินก็ต้องเยอะสิ แต่ทำไมรายได้มันไม่ดีขึ้นกว่าเดิมเลย ใช่
สงสัยแล้วทีนี้ติดกล้องวงจรปิด
ติดตอนแรกเนี่ยสี่ตัว เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเป็นแปดตัวเลย มีอยู่แล้ว
กระทั่งสามสิบเอ็ดมีนาคมครับสิ้นเดือนที่แล้ว
สามีของพี่โสภาเนี่ยเห็นภาพจากวงจรปิด
จับได้นี่คาหนังคาเขาเลยว่าพิมพ์ชนกที่อุตส่าห์นะอุตส่าห์

ในช่วงสิบห้าวันก่อนหน้าพิมชนกก็ก่อเหตุขโมยเงินเกือบทุกวันทีละนิด
ทีละนิด ถึงเรียกว่ามุบมิบไง
เดี๋ยวก่อนนะไอ้นิดจริงเหรอเพราะว่าที่เอาไปนี่มันก็แบบหลายพันอยู่ใช่ป่ะ
สามพันห้าพัน ครั้งละนะเออ โอ้โห
จนวันที่สองเมษายนครับพิมพ์ชนกเข้ามาทำงานปกติเอาล่ะคุณโสภาเจ้าของร้านติดต่อตำรวจมาเลยค่ะ
มาซุ่มเลย แล้วก็เข้าจับกลุ่มไว้ได้ครับแล้วก็แสดงหลักฐานจากวงจรปิดให้ดู อืม
จนผู้ต้องหาก็คือพิมพ์ชนกจำนนเลยครับ แหมจะเฉยไปไหนก็ไม่ได้แล้ว ค่ะ
หลักฐานมันมัดตัวแบบนี้เธออ้างว่าต้องเอาเงินไปเลี้ยงลูกและใช้จ่ายในครอบครัว
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอเสียใจมาก หมายถึงคุณโสภานะเจ้าของร้านเนี่ยเสียใจ
ไม่คิดว่าลูกจ้างที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยจะมาทำกันได้ลงคอครับ
แต่ละวันเนี่ยโดนขโมยเงินไปหลายครั้งหลายพันด้วย จนสุดท้ายต้องไปกู้เงินมา
ตอนนี้โอ้โหคาดว่ารวมแล้วเป็นล้านครับ โอ้โห
ก็ทำแบบเอาจนเจ๊งเอาจนล้มละลายเลยหรอ
โอ้โหเห็นใจพี่โสภาเจ้าของร้านเลยร้องไห้เลยอะ
อุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจพิมพ์ชนกนะ

เจ้าของร้านเนี่ยต้องการให้ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่เร่งรัดดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยครับ
จะได้เป็นบทเรียนเรื่องของความไม่ซื่อสัตว์นี่แหละ
และต้องการให้เป็นอุทาหรณ์กับร้านค้าอื่นเลยว่าอย่าไปไว้ใจใครง่าย
แล้วปริ้นรูปมาติดไว้แล้วหลังจากนี้จะไปทำงานที่ไหนต่อแล้วยังไง